มาดูเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หนุ่มหัวร้อนค่ะเป็นชาวจังหวัดน้องบัวลำพูไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วหวังว่าทางต้นทางจะโอนค่าแรง
โมโหค่ะใช้ค้อนทุบเลยใช้ค้อนทุบเลยนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารกรุงไทยสาขาหนองบัวลำพูค่ะ
สุดท้ายต้องควบคุมตัวคนก่อเหตุ
ชื่อว่านายสิทธิชัยศรีศุกร์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านที่กุจจิกน้องบัวลำพูนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเสร็จปุ๊บตำรวจก็ต้องควบคุมตัวซ้ำแหละค่ะ
นี่เห็นไหมพร้อมค้อนของกลางค่ะ
เราไปถามสิทธิชัยคุณสิทธิชัยคุณทำทำไมอะ
คุณสิทธิชัยบอกว่าที่ก่อเหตุไปเนี่ยก็เพราะว่าโมโหไง
มาตรวจสอบเงินเงินโอนจากต่างประเทศซึ่งเป็นเงินค่าแรงที่ตนไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล
ไม่มีเงินโอนเข้ามาพอไปสอบถามทางธนาคารหลายครั้งก็ไม่ได้รับคำตอบ
คราวนี้วันนี้ก็คือเมื่อวานมาเช็คยอด
ยอดเงินว่ามีโอนมาหรือยังพอสอดบัตรเข้าไปในตู้ เอ ที เอ็ม เท่านั้นแหละค่ะ
กดผิดกดผิดกดผิดสามครั้งบัตร เอ ที เอ็ม โดนยึดเข้าไป
เอาล่ะหนึ่งโมโหจากที่ค่าแรงไม่ได้ครั้งหนึ่งแล้ว
สองบัตรโดนยึดอีกสุดท้ายตัดสินใจเอาค้อนเนี่ยที่พกมาด้วยเนี่ย
ทุบหน้าจอตู้ เอ ที เอ็ม แตกเสียหายแบบนั้นนะคะ
ว่าผมมาแจ้งความนี่กันหลายเที่ยแล้วผมก็ บัดนี้เงินธนาคารก็บ่เข้าตรงเป้ามีแต่เงินหมุนในประเทศไทยซื่อเงินจากต่างประเทศนี่บ่เข้ามาเลย เอาใส่ใส่อย่างทุบครับ
สิทธิชัยเอาดีไปเสพอะไรมาก่อนหรือเปล่า

ว่าต้องใช้ค้อนทุบหน้าจอตู้ไอเทมแบบนี้
คือตำรวจนำตัวนายสิทธิชัยไปตรวจปัสสาวะ
พบว่าปัสสาวะนั้นเป็นสีม่วงค่ะ
มีสารเสพติดก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ยาเสพติดเอาไว้ก่อนนะคะส่วนธนาคารเองตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความ
จากว่าผู้จัดการสาขาไม่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วธนาคารเขา จะมีการ แจ้งความข้อหาทำให้เสียทรัพย์หรือเปล่านะคะ อืม ครับ